รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป
สามารถรับชมได้ทุกวัย

ไปร้านนี่เลยหม่อมถนัดแดก อุ้ย

เฮ้ยถ้าเรียกลุงมาขนาดนี้แล้วก็พูดถึงเรื่องร้านลุง

ตำบลเตาปูนบ้านเขาราบราชบุรี
เมนูแนะนำปลาเนื้ออ่อนชูชี

หมูหันที่กลางทุ่งนา
ส่องไก่กินลมชมภูเขาและทุ่งนา

และปลาน้ำจืด

ก็เป็นเมนูหลายอย่างเยอะ แยะก็อยากจะแนะนำให้ชวนไป ฮะ

ใช่ชูชีปลาเนื้ออ่อน ราคาตามน้ำหนักปลา เครื่องแกงเข้มข้น แล้วก็ หมูหันน่ะ
เวลาไปร้านแล้วถึงแม้คนดังนะแต่ตอนกัดหมูว่าคนเงียบเลย

กรอบมันกรอบมาก ไม่ใช่
บีบขวดน้ำอยู่ข้าง

วุ้นมะพร้าวเจ๊แต๋วอร่อยแบบไม่ต้องเคี้ยว
พอเข้าปากปั๊บใช้ลำคอบีบบีบ
ผสมกับเหงือกบีบขึ้นบีบลง

หวานเนี่ยอร่อย โอ้วันนั้นไปเหมือนกันแต่สั่งเหล็กเชื่อมไม่มี
ใครเขากินกัน กระถินพระป่า ของทอดนี่แนะนำเลยก็ร้านเราก็ เบเกอรี่ไงชอบเบเกอรี่ไอ้อะไรขนมปังเนยสด
ขนมปังเนยสด
แล้วก็มีโยเกิร์ต mix berry

เลยไปคอยแคะ ไม่เอากลัวไม่ตลกเลยนะกลัวสู้ไม่ได้
อ๋อ เออ ครั้งแรกที่ไปอะ เปิด Google Map ไป

ครัวลุงลง ไปไง ขึ้นเลยพอปุ๊บตกลงพอเริ่ม
ขับไปอะเอ้ยมีเสียงผู้หญิงบอกนะ

ไกลขนาดนี้ชนบทอย่างนี้ไม่หาร้านในเมืองกินล่ะคะ
ก็แนะนำแต่ว่าไม่ไป

อยากกินใช่ไหมแต่อยากจะถามว่า ครับผม
เมนูอาหารร้านครัวลุงลง
สามเมนูอะไรถูกที่สุด

ใครรู้บ้างว่าเมนูอาหารจากร้านครัวลุงรงสามเมนูนี้เมนูไหนราคาถูกที่สุด
ไข่ลุงรงยัดไส้ สอง ปลาหมึกลวกจิ้มซีฟู้ด สาม ยำสามกรอบ
ท่านผู้ชมที่รู้คำตอบก็เข้าเฟซบุ๊กแล้วกดติดตามเพจแกงป่วนด้วนราคา
และกดไลค์กดแชร์คำถามข้อนี้แล้วพิมพ์คำตอบลงในคอมเมนต์
ถ้าคุณทำตามกติกาและตอบคำถามได้ถูกต้องก็รอลุ้นกิฟต์วอเชอร์มูลค่าห้าร้อยบาท
มีเวลาร่วมสนุกถึงเที่ยงคืนของวันที่เทปนี้ออกอากาศทางไทยรัฐทีวีเท่านั้น
ไม่ต้องตอบคำถามเป็นสิบข้อเงินรางวัลก็ไม่ต้องแบ่งใคร

ขายหล่อไม่ขายขำค่ะ
ขอต้อนรับคุณแจ๊คเชิญยิ้ม

เพราะว่าส่วนมากจะพาแฟนช้อปปิ้งมากกว่า

หลังจากเมื่อวันนี้คุณแจ็คเชิญยิ้ม
ได้เข้ามาท้าดวนราคาแกงป่วนของเรา
เลยจัดซิตคอมสุดฮาให้แบบเต็มที่
เชิญเจ้าแม่ตานีประทับร่างณบัดนี้

เฮ้ย

อันนี้รู้สึกว่าหายใจไม่ออกใช่ไหมลูก

ดีขึ้นไหมตอนนี้ดีขึ้นไหม แม่ดี
แม่ไปปิดประตูน้ำมันนะเด็ก

ปล่อยร่องขาซะเน่าเลยเนี่ย

ดีขึ้น ดีขึ้นไหมลูก

มันก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะแม่

ก่อนจะออกจากร่างทรงนะแม่

ราคาถูกที่สุด

แพงสุด เนี่ย
และนี่คือลำดับราคากล้วยชนิดต่างที่คุณแจ็คได้เรียงไว้
จะถูกกี่ตำแหน่งและจะคว้าโบนัสกลับบ้านได้หรือไม่
ไปลุ้นพร้อมกันเลย
กล้วยน้ำว้าราคาอยู่ที่ สามสิบห้าบาท
ต้องมาลุ้นกันค่ะกับกล้วยไข่และราคาอยู่ที่

ถือว่าดีมากแต่ว่าจะต้องทำข้อนี้ให้แพงกว่า
นั่นคือกล้วยหักมุกขอให้แพงกว่ากล้วยไข่
และราคากล้วยหักมุก อยู่ที่
ห้าโอ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเพราะว่าขยบแพงกว่ากล้วยไข่

กล้วยหักมุกราคาห้าสิบบาททำให้สะสมไปอีก
บาท นอกจากสะสมนะตอนนี้เก่งมากประคองโบนัสได้ดีมาก

และราคาอยู่ที่

ตอนนี้คุณแจ็คเรียงถูกไปแล้วสี่ลำดับ

ถ้ากล้วยหอมแพงกว่าห้าสิบหกบาท
โอ้ยไปลุ้นพร้อมกันเลยครับ

นั่นก็หมายความว่ารับสะสมเพิ่มอีก ห้าพัน บาท
และนี่คือสัญญาณที่ดีที่สุดตั้งแต่ทำรายการมา
เพราะว่าถ้า กล้วยหอมแพงกว่ากล้วยหักมุก ครับ

สมมุติก่อนสมมุติว่าถ้าเลขไม่เคลื่อน

กล้วยหอมมีแนวโน้มไหมว่าจะแพงกว่าห้าสิบหกบาท

ถ้าเปิดมาแล้วถูกกว่า

แต่ถ้าเปิดมาแล้วแพงกว่าห้าสิบหกบาท
เงิน สามหมื่นเป็นของคุณ

และกล้วยหอมหนึ่งหวีตรงนี้

โอ้ย เก่งมากเลย

ดีใจมากเป็นคนแรกที่ทำ
ไม่ได้วางป้ายผิดกลับหัวเป็น

เก่งจริงนะครับคุณแจ๊ค
เรียงลำดับราคาถูกต้องทั้งหมด
กล้วยที่ราคาถูกที่สุดคือ
กล้วยน้ำวาราคาหวีละสามสิบห้าบาท
และกล้วยที่ราคาสูงที่สุดคือ
กล้วยหอมราคาหวีละแปดสิบบาทนั่นเอง
ตั้งแต่เล่นเกมโชว์เล่นอะไรมาก็แล้วแต่เลยนะ
ไม่เคยที่จะผ่านอะไรรอบแรกแบบนั้นเลยนะ
แล้วบอกเลยว่าเป็นคนแรก
เป็นคนแรกเลยที่ทำสามหมื่นบาทได้
ครับ นี่

ตอนนี้รักกล้วยขึ้นมาที่สุดแล้วตอนนี้

ถูกต้องชอบกินกล้วยชอบกินกล้วย
ดูดิโอ้โหแจ๊คยินดีด้วยนะ

แล้วมันเท่ตรงแบบไล่ไปไล่ไปไล่ไป
แล้วแบบมันถูกหมดทุกแผ่นป้ายเลยอะ

แล้วก็บวกกับมีเดาบ้างเล็กน้อยอย่างที่บอกเลยพี่เป๊กครับ

และอย่างหนึ่งซื้อกล้วยบ่อยด้วยชอบกินกล้วย เออ
วันนี้กล้วยได้ตอบแทนคุณแล้ว
คุณได้สามหมื่นบาทให้ภรรยาเท่าไหร่
ถ้าเกิดพูดไปอะให้เท่านี้เนี่ย

แต่ว่าตามหลักความเป็นจริงแล้วเนี่ย

ต้องให้หมดแหละแล้วค่อยไปขอทีหลังก็ได้
ตอนที่พูดว่าให้หมดหน้าดูเป็นทุกข์มากเอาจริง

พอบอกให้เมียทั้งหมดมันแบบพลิกเร็วอะ

แซ็คเป็นคนทำโบนัสได้คนแรก

ขอแสดงความยินดีกับคุณแจ็คเชิญยิ้ม
ที่เรียงลำดับราคาถูกต้องทั้งห้าลำดับ
รับเงินโบนัสไปแบบกล้วย
ช่วงหน้ายังมีผู้เข้าแข่งขันคนต่อไป
รออยู่พักสักครู่เดียว
แจ๊คเชิญยิ้ม